วันที่หนึ่งทั้งทีดิฉันก็ขอพาคุณผู้ชมไปที่นี่เลย

กระซิบเอากระซิบเบา
กระซิบขอให้รวยขอให้รวย

ไปที่นี่เลยจ้าวัดปางมะกงค่ะ
อยู่ตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ชาวบ้านสาธุชนที่เขามีความเชื่อทั้งหลาย
เขามาที่นี่เพื่อเพียง
กระซิบบอกแค่นั้นเอง
โอ๊ยมาร้องเพลงหรือยังไง
ไม่ได้มาร้องเพลงก็บอกแล้วว่ามากระซิบ

กระซิบกับไอ้ไข่รุ่นโคตรเศรษฐี
ไอ้ไข่โคตรเศรษฐีเนี่ยนะคะอยู่ที่วัดปางมะกง
แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นที่เรื่องลือในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์มาก
เชื่อกันว่าใครที่ได้มาจุดทูปมากราบไหว้มาขอพรกับไอ้ไข่ที่นี่
ส่วนใหญ่นะก็มักจะสำเร็จสมปรารถนากัน
แต่แค่คุณไปกราบไหว้อย่างเดียวไม่พอนะคะ
ถ้าจะให้ดีเขาบอกว่าต้องมีการกระซิบ

กระซิบเบาหวังอะไรยังไงก็ไปกระซิบบอกไอ้ไข่เอา

ตลอดทั้งวันเนี่ยก็มีคนอุ้ยมากระซิบกันเต็มไปหมดเลย
น้องใบตองช่วยอ่านธรรมดาได้ไหมคุณผู้ชมไม่ได้ยิน
คือทั้งวันเนี่ยคุณเห็นไหมวิธีการของชาวบ้านที่ไปเนี่ย
เขาก็จะไหว้ก่อนอธิษฐานในใจก่อนแล้วก็จะเดินไปเนี่ยเหมือนเหมือนกระซิบเนี่ยค่ะ
ข้างที่ไอ้ไข่รุ่นโคเศรษฐีเนี่ย จากนั้นนะคะใกล้ๆตรงบริเวณไอ้ไข่
ก็ยังมีอีกหนึ่งจุดที่ชาวบ้านนิยมไปนี่เจ้าแม่ตะเคียนทองสบายเงินสบายทองค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าจะให้โชคให้ลาบได้เช่นเดียวกัน
ตามความเชื่อนะซึ่งการมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองนั้นเขาบอกว่า มามือเปล่าไม่ได้นะคุณ
คุณต้องมาพร้อมกับ ผ้าแพร่เจ็ดสีถึงจะดีเจ้าแม่ถึงจะชอบ ว่ากันแบบนี้นะคะ ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมเรื่องนี้มีชาวบ้านไปขอกันเยอะแยะมากมายว่ากันแบบนี้
แล้วก็ได้สมปรารถนาดังหวังตั้งใจกลับไปก็มี
แต่คนที่เขาไม่ได้สมหวังกลับไปก็มีเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะเราเล่าสู่กันฟังเฉยก็ดูไว้
แล้วก็อย่าลืมว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะจ
จริงนะครับ เห็นแม่ตะเคียน